ไปดูคลิปนี้ค่ะใครเห็นก็ต้องบอกว่าน่าเอ็นดูหนูน้อยคนนี้จังเลย
ร้องไห้อยากจะให้คุณครูช่วยหมาที่บาดเจ็บ

เป็นอะไรลูกไม่เอาไม่ร้อง
หนูอย่าไปจับแผลมันสิลูก

ไม่ใจร้ายหนูโทรอยู่
ไม่ใจร้าย
ครูไม่ได้ทำอะไรแล้วหนูอย่าไปจับแผลมันสิคะมันเจ็บ มันก็เขา มันจะออกมันจะออกไป

นี่ค่ะ หนูน้อยคนนี้เป็นห่วงสุนัข

คุณครูก็บอกอย่าไปจับแผลสุนัขสิ
แต่คุณครูเขาก็บอกว่าด้วยความที่สุนัขไม่ได้เจ็บหนักมากนะคะ
แต่หนูน้อยคนนี้เป็นห่วงสุนัข
คนเห็นก็โอ้โหเอ็นดูหนูอยากให้หนูโตขึ้นเป็นสัตวแพทย์จะได้รักษาสัตว์ตัวอื่นด้วยนะ
คือมันก็คงจะงงอะไอ้สุนัขตัวนี้

เป็นห่วงแบบเป็นจริงเป็นจังมาก

แต่บางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ๊ยคุณครูทำไมทำเสียงดุใส่หนูน้อยคนนี้ล่ะ
ให้พูดแบบใจเย็นหน่อยได้ไหม

หรือเอายามาทาให้น้องหมาหน่อยได้ไหม
ก็อาจจะเป็นสุนัขแถวโรงเรียนคุณครูก็คงดูแลอย่างดีแล้วแหละ

นะหน้าหนุ่มหน้าหนาวมีเสื้อให้ใส่ด้วย

ความเด็กเนาะ เอ็นดู กอดใหญ่

ไม่ตายหรอกได้กำลังใจจากหนูน้อยคนนี้
ไกลหัวใจแผลตรงนี้